คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าครับหลังจากที่มีชายหญิงคู่หนึ่งคบกันเป็นแฟนกัน
แล้วผู้ชายรู้ว่าผู้หญิงไปอยู่กับแฟนเก่า
ไปอยู่คือเขาไปเจอกันหรืออะไรบางอย่างนี่แหละ
แล้วก็รู้ก็เลยโมโหตามไปแทงแฟนเก่าของแฟนตัวเองจนตาย
ก็กลายเป็นเรื่องราวของแฟนใหม่ไปแทงแฟนเก่าตาย
ญาติก็เลยเดินทางไปบ้านจุดเกิดเหตุเพื่อไปเชิญดวงวิญญาณ
จู่มีคุณป้าของผู้ตายชักดิ้นชักงอเหมือนวิญญาณของผู้ตายมาเข้าร่าง
คุณป้าเป็นผู้หญิงแต่ว่าเสียงเนี่ยเป็นผู้ชายเลยนะ

รนทุลายอยู่กับพื้นอย่างเงี้ยคุณป้าคนนี้คือนางชูจิตเล็กเลิศอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นป้าของ
นายนัทพงศ์พุ่มเปียผู้เสียชีวิตมีอาการแปลกผิดปกตินอนร้องไห้ดิ้นกับพื้น
คล้ายกับเหมือนผีเข้านะซึ่งครอบครัวเชื่อว่าวิญญาณของนัทพงศ์ผู้ตายเนี่ยไปเข้าสิง
พยายามจะบอกให้รับรู้ถึงความเจ็บปวดทรมานก่อนจะเสียชีวิต
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นภายในห้องพักบ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่ง
ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ระหว่างที่มีการนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญโดยวิญญาณตามความเชื่อ
เอาวิญญาณของผู้ตายกลับบ้านนะฮะแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ที่เราบันทึกภาพนี้ได้
แล้วก็มีคนถ่ายคลิปแล้วก็ลงใน โซเชียลไปเกิดขึ้นเมื่อวาน
หลังจากทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณเรียบร้อยทีมข่าวก็มีโอกาสไปคุยกันกับนางชูจิต
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเธอไม่รู้สึกตัวเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเธอเองก็ยอมรับว่ามีเซนต์เหมือนกันนะ
สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้อยู่บ้างแล้วอะไรอย่างนี้ฮะ
ก็เลยคิดว่าหลานชายน่าจะพยายามมาสื่อกับตัวเขาเองเพื่อให้ทุกคนนั้น
ไปยังไงก็คือไม่รู้แล้ว
ที่เราล้มลงไปดิ้น เอออันนั้น

ใจป้าคิดว่าเขาคงจะให้ดูว่าตอนเขาตายยังไง
คือเมื่อวานที่สพบางบัวทอง
นายวีรพงศ์สถิตธรรมศาลหรือว่ายุ่นบางแคเนี่ย
แล้วก็นายฉัดชัยยอดแสงดีหรือนัท
และนางสาวอุมาพรนวลเอี่ยมหรือเจน
ทั้งสามคนถูกตำรวจคุมตัวมาสอบประคำเพิ่มเติม

ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันฆ่านายนัทธพงศ์

ผู้ต้องหาสามคนนั้นขึ้นไปที่ชั้นสอง
ซึ่งเป็นห้องของนัทพงศ์ผู้ตาย
ก่อนที่นางสาวอุมาพร

วีรพงศ์กับชัดชัยก็เดินตามไปที่ด้านบนห้องพัก

ทันทีที่นัทพงศ์เห็น

ก่อนที่นายฉัดชัยจะตัดสินใจเอามีดแทงนัทพงศ์
ล้มลงก่อนที่ทั้งสามคนนั้นจะหลบหนีไป

คือต้องบอกกับว่านัทพงศ์กับอุมาพรเนี่ยนะ
เขาเป็นคู่รักตั้งแต่มัธยม

หลังจากนั้นห้าเดือนก่อน
อุมาพรเลิกกับนัทพงศ์ไปอยู่กับยุ่นบางแค
นัทพงศ์เนี่ยเป็นแฟนเก่าซึ่งเป็นผู้ตาย
คบกับอุมาพรมาก่อน
และห้าเดือนก่อนอุมาพรเลิกกับนัทพงศ์

ยุ่นบางแคร์กับนัทพงศ์เป็นเพื่อนกัน

แล้วในช่วงระหว่างที่ไปมีแฟนใหม่เนี่ยบางทีโดนแฟนใหม่ทำร้าย
ก็กลับมาหาผู้ตายกลับมาหาบ้างกลับมาขอความช่วยเหลือบ้าง
เคยหยิบยืมเงินกันบ้างทีนี้ชนวนเหตุที่พากันมาสามคนนี่ก็คือ
มาทวงเงิน แฟนใหม่มาทวงเงินแล้วก็พากันมา
แล้วสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าทวงกันที่ท่าไหนพูดจาไม่เข้าหูชกต่อยกัน
แล้วก็เอามีดเสียบคอเขาเลย แล้วก็พอรู้ว่าแฟนตัวเองไปอยู่กับแฟนเก่าก็เลยหึงขึ้นมาด้วย
ก็พาพวกมาแล้วก็ฆ่ากันไปนะฮะแล้วก็บุกมาก่อเหตุ
ส่วนประเด็นอื่นนั้นก็ยังต้องรอดูนะฮะเขาบอกว่ามีทั้งเรื่องของทวงหนี้หรือเปล่า
อาจจะมีการอ้างว่าเพียงแค่ไปเอาโทรศัพท์เขามาแล้วก็ต้องการเอามือถือคืนจากผู้ตายหรือเปล่า
ยังไม่ทราบตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบส่วนขยายผลทั้งหมด
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาผู้ต้องหาทั้งหมดแล้วนะฮะ
ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและร่วมกันบุกรุกเคหาสถานผู้อื่นในเวลากลางคืน
อันนี้คือหน้าผู้ต้องหานะคะยุ่นบางแค นะฮะเมื่อวานตำรวจก็ยกเลิกการทำแผน
เนื่องจากว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนยังให้การบางอย่างไม่ตรงกันนะ
แล้วก็คาดว่าถ้าเกิดพร้อมก็จะนำตัวไปทำแผนในวันนี้แล้วก็จะมีการไปฝากขังต่อสาร
จังหวัดนนทบุรีต่อไปนะครับอะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น อืม
รักหลายเศร้ามีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องด้วยอะไรด้วย แล้วประเด็นคือตอนเนี้ย
ลูกสามคนอยู่ยังไง นั่นน่ะสินะครับ